นอกเหนือจากที่นายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงผลการประชุมบางส่วน
ก็ตอบคำถามสื่อมวลชน สี่ คำถามตามที่มีการจัดระเบียบสื่อไปก่อนหน้านี้นะคะ
คำถามตอบอะไรบ้างไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันเลยนะคะ มองจุดประสงค์การเคลื่อนไหวของคุณทักษิณที่ออกมาตอนนี้ยังไงคะ ผมไม่ได้มอง มองไหม แล้วจะมีการเจ
รจาหรือต่อรองอะไรกับทางนู้นไหมคะ ก็เขาพูดไปแล้วนี่กฎหมาย พูดด้วยกฎหมายเราไป ท่านนายกค่ะท่านนายกตอบสั้นมากเลยค่ะ
คือผู้สื่อข่าวบอกว่าปกติแล้วเนี่ย
ท่านนายกรัฐมนตรีจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังจากประชุมคณะรัฐมนตรี
ก็สักประมาณสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีเลยนะ
นาทีจบเพราะว่าอนุญาตให้ถามแค่สี่คำถามเท่านั้น
คำถามเมื่อสักครู่นี้ก็คือถามเกี่ยวกับ
เรื่องของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศ
นายกก็ตอบสั้นๆแบบที่ได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่
ส่วนคำถามที่ถามว่า
ข้อเสนอของคณะรัฐมนตรีที่ยื่นให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
โดยเฉพาะข้อ สิบหก ที่ให้ใช้รัฐธรรมนูญในสองช่วง รายละเอียดเป็นยังไง
ท่านนายกตอบแบบนี้นะคะบอกว่าไม่อยากให้ใช้คำว่าสองขยักนะ
ใช้คำว่าสองขยักอาจจะตีความไม่เข้าใจ
ให้ใช้คำว่าแบ่งเป็นสองช่วง หมายถึงบทเฉพาะการ
ถ้าทุกคนคิดว่าควรจะมีการปฏิรูปในช่วงเวลาแรกที่เปลี่ยนผ่าน
ก็ควรจะมีระยะเวลาว่าบทใดต้องละเว้นเป็นการชั่วคราวได้หรือไม่
เพื่อให้เกิดการปฏิรูป
ส่วนคำถามที่ถามว่าแล้วช่วงเปลี่ยนผ่านจะใช้เวลานานเท่าไหร่ล่ะ
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าภายใน ห้า ปี ถ้าทุกปีดีขึ้น
ก็จะมีการผ่อนผันและเข้าสู่กลไกปกติในทุกๆปี

จะแก้ไขง่ายกว่าบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
มีเสียงนายกรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะคะ
แต่ถ้าไปใส่ในรัฐมนูลมันก็มันก็ลำบาก
นี่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจของผมไงแล้ว
ท่านนายกคะถ้างั้น สามแล้วนะ ขอให้ชัดเจนอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เพราะว่าในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน สี่ ปีหรือ ห้า ปี
ที่ว่านี่คือหมายถึงคอสชจะยังอยู่ใช่ไหมคะ?
ผมจะอยู่ไปทำไมแล้วเขามีวิธีการอื่นใคร
ถ้าอยู่ได้กลไกปกติแต่ก็อยู่ไปสิ
ผมถึงบอกมันจะมีคณะไม่มีหรือจะมีวิธีการไหนก็ไปว่ามา
ไม่หรอกครับผมจะต้องอยู่หรือไม่อยู่ไม่ใช่มายุ่งสนใจกับผมมากนัก
ผมมีหน้าที่ในการที่ทำบ้านเมืองเป็นสงบ
ผมเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งท่านก็คิดกันต่อที่ท่านจะเอายังไง
ท่านนายกคอยย้ำตลอดสาม คำถามแล้วนะ คอย ย้ำตลอดว่ากี่คำถามนะ สาม แล้วนะ
สิบนาทีเท่านั้นที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์แต่สื่อ
อยากจะเข้าใจไงคะว่า ประเด็นที่ว่า แบ่งรัฐธรรมนูญเป็นสองช่วงเวลา ค่ะ
ใช้บทเฉพาะการไปก่อนในช่วงเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี

แล้วห้าปีนี้คสชจะยังอยู่ไหม
และช่วง ห้า ปีนี้คสช.จะอยู่ตรงไหนยังไง
คือผู้สื่อข่าวก็อยากจะรู้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นหน้าหนึ่งเช้าวันนี้นะคะ
และภาพที่เห็นก็คือโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดมาชี้แจง
หลังจากถามนายกรัฐมนตรีเสร็จมาย้ำว่าต้องพูดชื่อนามสกุล
และสังกัดว่าคุณอยู่สื่อไหนย้ำว่าคุณต้องพูดนะ
เดี๋ยวจะหาว่าผมเยอะแต่คุณต้องทำตามแบบที่ผมบอกนะ
นะคะ ก็เป็นการชี้แจงแบบนี้